ตอนนี้ไม่อยู่้ายเลยนะพอว่าจะเก็บเครื่องอร่อย
ซึ่งใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแล้วนะครับในการรื้อลวดหนาม
รวมไปถึงรถเมล์ของทหารสามคันนะครับ ที่มีการเคลื่อนออกจากพื้นที่ไปเมื่อประมาณ ยี่สิบ นาทีที่ผ่านมานะครับ
ตอนนี้คุณผู้ชมก็จะเห็นว่ากาดของกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยมีการตั้งแถวนะครับ เพื่อไม่ให้มวลชนเข้าไปด้านในและไม่ให้มีการสร้างสถานการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณกรมทหารราบที่สิบเอ็ด
ณตอนนี้นะครับขณะเดียวกันก็มีการประกาศจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
พยายามให้มวลชนอยู่ในความสงบไม่รื้อลวดหนามแล้วก็ให้สอดส่องดูแลความปลอดภัย
รวมไปถึงดูว่าอาจจะเกิดมือที่สามเข้ามาสร้างสถานการณ์ก็อยากจะให้ทางกลุ่มกาดรวมไปถึงทางเจ้าหน้าที่สอดส่องดูแลความปลอดภัยอย่างเต็มที่นะครับ
คุณผู้ชมจะเห็นว่ามีกลุ่มของทางเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนนะครับคาดว่าตอนนี้น่าจะประมาณสองกองร้อย
ตรึงกำลังอยู่บริเวณทางเข้าทางกรมทหารราบที่ สิบเอ็ด นะครับ โดยมีการนำมาเสริมกำลัง
เพื่อที่จะเข้าควบคุมสถานการณ์ หลังจากที่เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาทางกลุ่มกาดเนี่ยนะครับ
พยายามที่จะมีการรื้อรถหนามรื้อรถจะเข้าไปด้านในแล้วก็มีการตั้งแถวเอาไว้
แล้วก็มีการประกาศอย่างต่อเนื่องคุณผู้ชมก็จะเห็นว่ามีรถน้ำ สองคันนะครับ
ประชิดอยู่บริเวณประตูทางเข้ากรมทหารราบที่สิบเอ็ดแล้วก็มีการประกาศอย่างต่อเนื่อง
ถึงกลุ่มมวลชนและกลุ่มกาดให้ดูแลความปลอดภัย สักครู่ที่ผ่านมามีรถดินนะครับ
ตั้งอยู่บริเวณประตูตอนนี้ได้นำรถออกไปและนำรถน้ำเข้ามาแทนที่ จอดประชิดอยู่ตรงนี้นะครับ
โดยมีการเปิดไฟเปิดลำโพงพูดคุยกับกลุ่มมวลชนโดยมีทางกาด อ้างนะครับว่ารถน้ำได้มีการผสมแก๊สน้ำตาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะฉีดหากว่ามีเหตุชุลมุนเกิดขึ้นนะครับ
นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดขณะนี้นะครับทีมการ์ดเนี่ยได้นำรั้วรวดหนามรั้วหีบเพลงเนี่ยนะครับที่ตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าทั้งหมดออกไปแล้ว แล้วก็ได้มีการนำรั้วเหล็กมาตั้งเอาไว้หนึ่งชั้นเพื่อไม่ให้เข้าไปประชิดตัวเจ้าหน้าที่แล้วก็มีทางการ์ดเนี่ยนะครับตั้งแถวหนึ่งแถว เพื่อไม่ให้มวลชนเข้าไปด้านในขณะเดียวกันทางขวามือที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ไกลๆนะครับก็ยังเห็นว่ามีรั้ว
จำนวนมากนะครับที่ยังคงวางอยู่ซึ่งตอนนี้กลุ่มกาดก็มีพยายามที่จะเข้าไปเก็บทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะให้บริเวณด้านหน้านี้เคลียร์จากรั้วลวดหนาม
ส่วนบริเวณริมถนนนะครับพหลโยธินมุ่งหน้าทางแยกเกษตร
ถนนพหลโยธินมุ่งหน้าแยกบางเขนนะครับ แยกวัดพระศรีนะครับ
ตอนนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่ามีรถเมล์นะครับสามคัน
ซึ่งเป็นรถเมล์เก่าของทางทหารเนี่ยนะครับจอดอยู่สามคันบนถนน
เนื่องมาจากกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับตอนแรกเนี่ยรถเมล์สามคันนี้ได้มีการจอดขวางอยู่หน้ากรมทหารราบที่สิบเอ็ด
ตอนนี้รถเมล์ทั้งสามคันเนี่ยนะครับได้เคลื่อนตัวไปโดยการขับ โดยการเข็นโดยการบังคับของกลุ่มผู้ชุมนุม
เข็นออกจากบริเวณ หน้าประตูกรมทหารราบที่สิบเอ็ดนะครับทั้งสามคัน โดยทางกลุ่มกาดเองและมีพระสงฆ์หนึ่งรูปด้วยนะครับ
คุณผู้ชมจะเห็นว่าตอนนี้ด้านในของกรมทหารราบที่สิบเอ็ดนะครับมีการนำตำรวจอีกหนึ่งกองร้อยนะครับเข้ามา
เข้ามาบริเวณประตู กรมทหารราบนะครับ
ได้มี มาตรึงกำลังอยู่บริเวณรถน้ำอีกหนึ่ง อีกหนึ่งชุดนะครับที่พยายามที่จะเข้ามาตอนนี้
น่าจะมาเป็นกำลังเสริมอยู่บริเวณประตูทางเข้ากรมทหารราบที่สิบเอ็ดนะครับ
ความปลอดภัยหวั่นว่าอาจจะมีมือที่สามเข้ามาสร้างสถานการณ์นะครับ
ส่วนการจราจรบริเวณพหลโยธินตอนนี้นะครับต้องบอกได้ว่าปิดการจราจรทั้งสองฝั่ง
ไม่ว่าจะเป็นฝั่งทางไปแยกเกษตรและฝั่งไปแยก วัดพระศรีนะครับ
ปิดการจราจรเป็นที่เรียบร้อย
ขณะเดียวกันคุณผู้ชมก็จะเห็นว่ามีมวลชนอยู่จำนวนหนึ่ง
ซึ่งที่คุณผู้ชมเห็นตรงนี้หลักๆเนี่ยจะเป็นกลุ่มกาดนะครับที่เข้ามาเคลียร์พื้นที่ ให้กับกลุ่มผู้ชุมนุม
แล้วก็มีกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนที่ปักหลักอยู่บริเวณตรงข้ามกรมทหารราบที่สิบเอ็ดเนี่ยนะครับก็มารอตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับ
ตอนนี้สถานการณ์ค่อนข้างที่จะผ่อนคลายแล้วนะครับหลังจากที่ตึงเครียดกันมาช่วงครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาหลังกาดพยายามที่จะเข้าไป
หรือสิ่งกีดขวางทั้งหมดที่อยู่บริเวณหน้ากรมทหารราบที่สิบเอ็ดนะครับเพื่อเคลียร์พื้นที่ให้กับทาง มวลชนที่จะเข้ามาบริเวณจุดนี้โดยการประกาศของแนวร่วมชุมนุมธรรมศาสตร์นะครับที่ประกาศ ว่าจะให้มวลชนนัดรวมตัวกันที่บริเวณวัดพระศรีแล้วก็จะมีการเดินขบวนจากหน้าวัดพระศรีนะครับมาที่บริเวณ
รมทหารราบที่สิบเอ็ด แต่ก็มีมวลชนบางส่วนนะครับก็พยายามที่จะมารออยู่บริเวณจุดตรงนี้แล้ว แล้วก็มีพ่อค้าแม่ค้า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

หลังจากนี้ก็จะรอมวลชนที่จะเดินทางเข้ามาในพื้นที่

มวลชนที่จะ เดินทางเข้ามาในพื้นที่
ส่วนบรรยากาศตอนนี้นะครับ
มวลชนก็ยังคงทยอยเดินทางมาในพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับ
ขณะ
เดียวกันก็ยังคงมีกลุ่มกาด
หลายกลุ่มด้วยกันเดินทางเข้ามาในพื้นที่ด้วยแล้วก็ดูแล พื้นที่จุดต่าง
ต่างๆไม่ว่าจะเป็น บี ที เอส วัดพระศรี บี ที เอส
กรมทหารราบที่สิบเอ็ด